พอพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ

คนหรือเปล่า รถหรือเปล่า

เขาบอกว่าเขาก็ป้องกันตัวเองแล้วไง

กิดอะไรขึ้นอะแต่รถก็มาเสียหลักเพราะถนนลื่น

เขาบอกว่านอกจากถนนลื่นแล้วช่วงนั้นหมาวิ่งตัดหน้าอีกด้วย

เสียหลักลงข้างทางเลยนะคะล้อชี้ฟ้าเลย
แต่ว่ามีคนไปช่วยไว้ได้นะคะไปดูภาพช่วงที่ช่วยค่ะ
ต้องไปช่วยกันดันขึ้น คือใช้แรงคนอย่างนี้เลยนะ

ที่ลากลากช่วยกันลากออกมาเพราะคนที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ติดอยู่ใต้รถและสภาพรถค่ะล้อชี้ฟ้าแบบนี้นะคะ

นสายตำนานทุ่งลานอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนี้รวมสามรายด้วยกันนะคะ
คนที่ไปช่วยก็มีทั้งเจ้าหน้าที่เองทั้งพลเมือง

เหตุครั้งนี้นะคะที่บอกว่าถนนลื่นอ้าวแล้วยางล่ะใหม่หรือเปล่าถ้ายางไม่มีดอกยางก็ไม่ไหวนะเขาบอกว่าใหม่เปลี่ยนยางมาใหม่
เช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะแล้วออกเดินทางช่วงเที่ยง
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสา
เหตุจะเกิดจากถนนลื่นและคนขับเหยียบเบรกแบบกระทันหัน
เพราะสุนัขวิ่งตัดหน้านี่แหละนะคะอ้าวพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุเห็นไหมคะ
มันเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยเพราะฉะนั้นแล้วควบคุมที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องมีสติตลอดเวลาด้วยนะคะ อย่าประมาท